งงมากแม่ดราม่าลงหนักมากนะฮะ
ทนายเดชาก็ออกมาเคลื่อนไหว
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะฮะ

เอาเรื่องเมื่อวานก่อนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางทนายเดชาแล้วก็คุณแม่ไปยื่นหนังสือ

ขอถอนคดีออกจากกรรมการสิทธิมนุษยชน

คำกล่าวอ้างของทางฝั่งคุณแม่แตงโมนะ
ใช่ค่ะทีนี้ทางฝั่งคุณหญิงหมอ
อย่างคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนัน

ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด

การที่เข้าไปแถลงผลชนะสูตรศพรอบ

มติของกรรมธิการแล้วก็กระทรวงยุติธรรม
นักข่าวก็ถามนะคุณหญิงหมอคะ
คุณหญิงหมออยากจะเคลียร์กับคุณแม่ไหม

ก็ออกมาด่าผ่านสื่อแบบนี้

จะได้อะไรล่ะหมอบอกด้วยนะว่า

คุ้นกับวัฒนธรรมที่ด่ากันแบบนี้
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะคุยกันจริงเนี่ย

ตอนแรกไหมการที่คุณแม่เนี่ย
ถอนคำร้องออกจากกรรมาธิการเนี่ย

เกี่ยวกับคดีเนี่ยนะคะทางคุณหญิงหมอเองน่ะ

ก็เจออะไรแปลกแบบนี้มาเยอะ
เจออะไรมาเยอะแล้วหมอไม่อยากเสียเวลา

การที่ทางฝั่งคุณแม่เนี่ย

อันนี้คือที่ทนายเดชาพูดด้วยนะคะ

คนที่มีการศึกษามีคุณธรรม
จะพูดต่อหน้าขอตอบแค่นี้

เพราะว่าไม่ถนัดกับคนแบบนี้

สื่ออย่าเทียมให้ต้องเจอกันอีกเลย

เพราะคุณหญิงหมอพูดไปถึงทางตำรวจด้วย

ว่ากมทเข้ามาแทรกแซงเนี่ย

แบบนี้นะฮะแต่คุณหญิงหมอก็บอกว่า

เข้าใจและเป็นห่วงแม่ของแตงโมด้วย
รวมถึงห่วงคุณแตงโมผู้เสียชีวิตด้วย

ดึงเรื่องไปมาแทนการมุ่งหาความจริง
ให้กระจ่างนะฮะแล้วก็คุณแม่คุณแตงโม

ของคนอื่นแบบนี้อันตรายมาก

ส่วนอีกคนนึงค่ะคืออดีตทนายแม่
อย่างทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย

แล้วเอาจริงนะประโยคที่ทนายกฤษณะพูด
ก็มีเด็ดเพราะว่าทนายกฤษณะ
บอกว่าจริงผมมีความลับในตัว
เยอะมากนะซึ่งถ้าเกิดว่า

คุณแม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
พอบอกแบบนี้เนี่ยนะคะก็เมื่อวานเนี้ย
ตอนบ่ายคุณแม่โทรหาทนายกฤษณะเลย

แล้วพอถามแบบนี้นะ
ทนายกฤษณะก็เลยตอบกับคุณแม่ไป
บอกว่าน่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน

แต่ทนายกฤษณะยังติดใจเรื่องของ

คุณคลิปกล้องในรถน่ะ

คุณโบทีเคขับรถไปส่งคุณกติก

คุณแม่ก็มาบอกกับทนายกฤษณะว่าจริง

อยากจะลองปลดแม่ดูบ้าง
นี่ฮะเป็นการขึ้นแคปชั่นไว้แบบนี้
หลังจากนั้นนะก็มีคนไปคอมเมนต์เยอะแยะเลย
ทนายตั้มเองก็เข้าไปตอบคอมเมนต์

ถ้าแม่โกรธร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมไปง้อใหม่นะครับ

นี่งานนี้คุณทนายเดชาเข้ามาแสงความคิดเห็น
ใต้โพสต์ของทนายตั้มด้วยบอกว่า
ทนายตั้มผมยังไม่โดนปลดครับ
คุณแม่ยังปลื้มผมอยู่อนาคตไม่แน่
คดีแตงโมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐาน

แปลว่าผู้ที่รู้จักสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงด้านเดียว
แล้วคิดว่าตัวเองรู้จักสิ่งนั้นทั้งหมด
ส่วนทนายตั้มเองและคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบทนายเดชาก็บอก

ขณะที่ชาวเน็ตบางคนเข้าไปแซวทนายเดชาบอกว่า
ยังทำงานไม่ครบสองสัปดาห์เลย

แม่จะเปลี่ยนทุก สิบถึงสิบห้า วันตามที่เห็น

ทนายตั้มก็เข้าไปแซวไว้แบบนี้นะฮะ

แล้วมาดูฝากฝั่งเพื่อนสนิทของคุณตังโม

บอกว่าคุณแม่ยื่นกรมทหยุดตรวจสอบคดีตังโม

ถึงแม้ว่าแม่จะคัดค้านก็ยังมีสิทธิ์ทำได้

ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นก็มีอีกโพสต์หนึ่งที่คุณแอนนาโพสต์นะคะ

แล้วก็ให้เข้าใจในแง่มุมต่างด้วยว่า

แล้วคดีของคุณตังโมเข้าข่ายหรือยัง
ครับส่วนสสเต้เนี่ยเพิ่งโพสต์เมื่อเช้านี้เองนะฮะ
โพสต์เรื่องนี้บอกว่าจำไว้
สสหรือสวทำได้ทุกเรื่องทุกมิติ
ถ้าทำไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน

ใครทำมากทำน้อยขึ้นกับจิตสำนึกสาธารณะ
ส่วนประชาชนชื่นชอบก็เพราะทำเพื่อพวกเขานะฮะ
นี่เพิ่งโพสต์เมื่อเช้าคนก็เข้าไปชื่นชมสสเต้เยอะเลยนะ
แจ้งล่วงหน้าไว้นิดนึงสสเต้ยังไม่ติดโควิดสิบเก้านะ
เมื่อเช้าเราโทรไปเช็คสสเต้ยังไม่ติดโควิดนะฮะ
ค่ะอีกคนนึงก็คือทนายเดชานั่นเองนะคะทนายแม่
โอ้โหเพิ่งโพสต์เหมือนกันเมื่อเช้านี้เอง
โพสต์ผ่านทางเพจทนายคลายทุกข์
ก็เตือนแหละเตือนประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณแม่
ใจความเนี่ยนะคะเขียนเอาไว้บอกว่า
เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ
วิพากษ์วิจารณ์คุณแม่น้องตังโม

ส่วนการด่าทนายเดชาเอาให้เต็มที่นะครับ

เพราะบอกว่าทุกวันนี้คุณแม่มีความทุกข์

แล้วก็ยังมาถูกด่าทอในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง

ก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าคุณแม่ในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง

หมายถึงคนที่ด่าแม่เนี่ยจะถูกดำเนินคดีนี่ก็
คนก็อ่านแล้วก็เอ๊ะนี่คือทนายขู่เหรอ
นายเดชาโพสต์ไว้สองรอบนะฮะ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลย

บางคนก็เข้าไปตำหนิทนายเดชา
แต่บางคนก็เข้าไปชื่นชมทนายเดชา

พ่อ อ๋อมาคู่กับทนายแม่ก็ทนายพ่ออย่างนี้หรอ
ใช่มาคู่กับแม่นะฮะก็เป็นทนายพ่อนะฮะ